เรื่องราวของตำรวจท่านหนึ่งผมต้องบอกเลยว่าเป็นท่านตำรวจที่
ที่ผมพูดประจำอยู่แล้วนะอภิชาติสามี
คอยดูแลภรรยาแล้วก็ช่วยเหลือภรรยาในการทำอาหารเปิดร้านขายอาหารแบบนี้นี่
แล้วมือดูครับเป็นระวิงเลยทีเดียวชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นแล้วนะ
โอ้โหเขาต้องยกนิ้วให้กับความสุดยอดของพี่คนนี้แต่งตัวเต็มยดเลยครับ
นั่งอยู่หน้าเตาแก๊สมือจับกระทะตักแป้งขนมลาดลงกระทะอย่างคล่องแคล่ว
เป็นภาพที่ชินตาของคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณตลาดสดเทศบาลเมือง
เมืองปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับผู้ที่สนใจนะครับ
ก็เขาไปอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวหน้าร้านเมื่อสักครู่เขาเขียนเอาไว้แล้วว่า
ขนมปันปี ยี่สิบ บาท ปันปี ขนมปันปี ยี่สิบ บาทเท่านั้น
นายตำรวจท่านนี้ก็คือดาบตำรวจมานพสุขโสมนะครับก็ทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรปักธงชัย
และคุณภรรยาก็คือนางกุญจิราสุขโสมนะครับก็ช่วยกันทำขนมพื้นบ้านจากภาคใต้นี่แหละครับ
แล้วก็ขายเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวซึ่งก็มีรายได้เพิ่มเนี่ยนะครับ
วันละพันกว่าบาทเลยทีเดียวเรียกได้ว่าแม่ดูแลประชาชนด้วยดูแลครอบครัวด้วยเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
วิธีการทำไปดูกันหน่อยเขาทำยังไงต้องผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งเท้ายายหม่อมนอก
เท้าใหญ่ม่อมเท้าใหญ่ม่อมแล้วก็มีแป้งมันกะทิน้ำตาลตามสัดส่วนเลยผสมกันเข้าไป
ส่วนไส้ขนมนะครับเขาบอกว่าทำมาจากมะพร้าวอ่อนเคี่ยวกับน้ำตาลให้มีรสหวาน
หลังจากแป้งในกระทะสุกหอมได้ที่ก็นำขึ้นมาจากเตาใส่ไส้มะพร้าวอ่อนที่เตรียมไว้
ม้วนห่อให้เข้ากันอารมณ์คล้ายๆกับซูชิ ประมาณนั้นแล้วก็ตัดเป็นคำโรยหน้าด้วยนมอ่าใช่
งาขาวงาดำและถั่วเหลืองแล้วก็ขายในราคากล่องละยี่สิบ
บาทใครที่อยากจะไปช่วยคุณพี่ท่านนี้ในการอุดหนุนนะครับก็ไปก็ได้ที่ตลาดสดเทศบาลเมือง
ปักทงชัยเป็นสุดยอดอภิชาตสามีผมขอปรบมือให้เลยครับ

ใช่ในหน้าที่ของการเป็นตำรวจแล้วก็ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี
น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ ใช่แล้วครับ
เห็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องยกนิ้วให้แล้วก็จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างในอนาคตในภายภาคหน้านะครับ